มาที่อีกร้านหนึ่งที่สุพรรณบุรี
คนนี้ก็คิดดีเป็นคนดีเหมือนกัน
อยากให้คนได้ทานก๋วยเตี๋ยวที่ราคาถูก

ตอนแรกเขาเห็นร้านอื่นขายชามละสิบบาท
เขามานั่งคิดบวกลบคูณหารจะได้กำไรอะไรไหม

ลองมาได้สามเดือนนะครับ
ก็คือคุณพี่สมบูรณ์พันธุระนะครับ

บอกว่าเปิดขายมาเกือบสามเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกสิบบาท
ก็คิดไปคิดมาจะได้กำไรอะไรเนาะ
จะได้อะไรขายสิบบาทนี่มัน ในยุคแบบนี้ สงสัย
ก็เลยสงสัยว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า
ก็ลองมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชามละ สิบ บาทราคาเป็นมิตร
อยู่ที่ตลาดค้าส่งอู่ยาตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
บอกว่าขายไปไม่กี่วัน

บอกกันต่อไปก๋วยเตี๋ยวร้านนี้สิบบาทเองเธอ เออ
แต่ว่าแต่ละคนดูจากโต๊ะแล้วก็คนละสองชามนะ เออนะฮะ
แล้วก็มาบวกลบคูณหารต้นทุนกำไรแล้วนะครับ

สามารถขายต่อไปได้ก็เลยทำมาตลอด
ปัจจุบันขายได้อยู่ที่วันละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ชามนะคุณ
กำไรเอาวันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
พี่ก็บอกว่าพอเพียงในยุคเศรษฐกิจเพียงพอแบบนี้แล้ว
ถือว่าอยู่ได้สบายก็เลยขายมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วคุณพี่สมบูรณ์เจ้าของร้านบอกอีกว่า
วัตถุดิบค่ะที่มีคุณภาพใหม่สดทุกวันนะคะ

ที่มากินที่ร้านแล้วก็ใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับไม่คิดราคาเพิ่มนะคุณ
ปกติแล้วปกติแล้วนะคะ

แต่ที่นี่ยืนยันว่าขายราคานี้
แม้ว่าจะใส่ถุงหรือว่าจะทานที่ร้าน
แล้วก็ยืนยันอีกว่าจะขายราคานี้ตลอดไป
เพื่อให้ทุกคนทุกอาชีพได้กินของดีราคาถูก
ปริมาณพอดีเออชอบนะ
ปริมาณพอดีรสชาติอร่อย
มีเงิน ยี่สิบ บาทก็กินไปเลย สอง ชาม

ส่วนน้ำเปล่าจะบาทสองบาทสามบาท

ทานน้ำเปล่าได้ด้วยโอ้แม่ค้าใจดีจริงเลยนะครับ
ใครหิวมากก็สองชามก็ยี่สิบบาท
ก็อิ่มท้องแล้ว ใจดีมากนะคะอยู่ได้ทั้งคนขายและก็